เราจะพาไปดูเมนูของกินอาหารว่างอาหารที่เด็กก็ชอบ
ผู้ใหญ่ก็ชอบทานได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ
นั่นก็คือเมนูลูกชิ้นลูกชิ้นของฉัน
นี่แหละนี่ไงค่ะเป็นเมนูที่แบบว่าถูกอกถูกใจทุกเพศทุกวัยจริง
อย่างที่บอกร้านนี้เป็นร้านลูกชิ้นของคุณสุธิพงศรีวงศ์นะคะ
แบบว่าเป็นรถบรรทุกอาหารอย่างนี้
ใช่เดี๋ยวนี้เขากำลังอินเทรนด์อยู่
พวกใส่แบบว่ารถบรรทุกเล็กไปขายเนี่ยนะคะ
ตั้งอยู่บนถนนโชตนาขาออกเมืองเชียงใหม่นะคะ
จุดเด่นไอเดียของที่นี่คือเวลาเสิร์ฟเนี่ย
เขาจะใส่ถ้วยสแตนเลสเสิร์ฟ

นอกจากนี้ที่ร้านก็มีลูกชิ้นให้เลือกกันมากมาย
แล้วก็นี่เกี้ยวทอดก็มี
เป็นเมนูที่ดึงดูดลูกค้าได้อย่างล้นหลามเลย
ส่วนเคล็ดลับสูตรของที่ร้านเนี่ยนะ
ก็คือน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มที่เป็นแบบสูตรแซ่บมากทำเองทุกขั้นตอน
มีทั้งแบบหวานแบบเผ็ดนะเลือกทานกันได้
รวมไปถึงผักเครื่องเคียงที่วางเอาไว้
ให้ลูกค้าหยิบทานได้แบบไม่มีอั้นเลยค่ะคุณ

ไอเดียก็ดีเนี่ยเวลาทานเนี่ย
ถ้าสั่งทานเขาก็จะตักใส่ถ้วยสแตนเลสแบบนี้
แล้วก็ให้ลูกค้าได้นั่งทานที่ร้านกันไปเลย

ไปฟังเจ้าของร้านกันหน่อยว่าร้านนี้เปิดมานานแค่ไหนแล้วจ๊ะ

พอต่อจากน้าคนเก่าครับ

ลูกชิ้นที่นี่นี่ การขายยังไม่เหมือนที่อื่นใช่ไหมครับ อ่าก็มันจะเป็น
ลักษณ์ของใส่ก๊อกใส่แก้วอันนี้ครับ
เพราะว่าบางทีประหยัดถุงอะไรด้วยครับ ลดโลกร้อน
ถ้าใครกินที่ร้านก็จะใส่แก้วสแตนเลสให้กิน ใช่ครับ เดิมที
ปกติลูกค้าเขาจะกินเป็นไม้แล้ววันนี้ลูกค้า
มันเยอะขึ้นแล้วเขาก็เราก็หาภาชนะอะไรมาใส่ น้องใบตอง
ไปร้านนี้ต้องสั่งไงเอาลูกชิ้นแก้วนึงเนี่ยเหรอ?
ไม่หรอกคือเขาให้เลือกเป็นไม้ใช่ไหม
คุณแต่ราคาที่เขาขายเนี่ยเขาคิดเป็นลูก
ลูกละหนึ่งบาท โอ้ราคาเริ่มต้นลูกละหนึ่งบาทเท่านั้น ถูกมาก ลูกละบาทเดียว ถูกมาก
ใครอยากจะชิมลูกชิ้นทอดอร่อยใส่แก้วสแตนเลสแบบนี้
แวะมาได้เลยที่ถนนโชตนาขาออกเมืองเชียงใหม่
ก่อนถึงสารกลางเชียงใหม่เล็กน้อย
นิดเดียวนิดเดียวสังเกตดีนะครับอยู่ข้างทางแบบนี้แหละ
เป็นรถแบบเปิดท้ายเหมือนเปิดท้ายขายของอะไรอย่างนี้